ฝ่ายวินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย

โห พี่

ได้พี่แป๊บเดียวแป๊บเดียว ถ่ายคลิปไว้นะ ถ่ายไว้อย่าหยุดอันเดียวถ่ายไว้

หยุดอันเดียวพี่พี่ไปเลยเดี๋ยวหนูส่งแฟนหนูเองเดี๋ยวหนูไปส่งแฟนหนูเอง

คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยเขาเป็นลูกค้าที่เรียกหนุ่มแกรปนะ

แต่ก็คงจะใช้จังหวะเวลาในการแก้ปัญหาไปก่อน
เพราะว่าวินจอยอสองคนนี้มาทำร้ายแกรป
ที่วิ่งมารับคนในพื้นที่คอนโด แถวซอยรัชดาสาม
ก็เลยบอกเดี๋ยวไปส่งแฟนเดี๋ยวบอกเป็นแฟนไปก่อนอะ
แต่ก็คือกราฟไบท์ที่เขาเรียกมานะครับ
ก็มาห้ามถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็แจ้งตำรวจนะครับ
แจ้งความที่สอนอพหนโยธินนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหนุ่มกราฟไบท์
คนที่ถูกทำร้ายที่อยู่ในคลิปนะครับ
เขาชื่อว่านายอภิชาติมณีรัฐอายุสี่สิบปี
บอกว่าตัวเขาเนี่ยนะก็ขับวินจักรยานยนต์รับจ้างด้วย
เวลาว่างนอกวินก็ขี่แกรปนะครับ
ก่อนเกิดเหตุขี่รถมารับลูกค้าตามที่ลูกค้าเรียกในระบบ

เจอกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างจอดอยู่ด้านในคอนโด
ไปตั้งวินด้านในคอนโดนะครับ

ก็เลยขี่รถเลี่ยงไปเพื่อไม่ให้เจอกลุ่มวิน
ก็ยังถูกตามมาถามว่ามาทำไม
เขาก็เลยตอบว่ามารับลูกค้าครับ
บอกรับไม่ได้ที่นี่มีวิน

เขาก็เลยขี่รถออกไปจากพื้นที่คอนโด
แล้วก็โทรบอกลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรงั้นไปรับที่หน้าคอนโดก็ได้

แล้วระหว่างที่รอลูกค้าก็เป็นภาพ
ตามที่ปรากฏในคลิปครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต่อยเลย ต่อยผมมาคล่อมรถอยู่รถสตาร์ทอยู่
จากรถแล้วลูกค้าก็วิ่งมาบังให้
ผมโดนต่อยตั้งแต่ถนนฟากนี้
จนเขาต่อยจนผมมาถอยข้ามไปจนอีกฝั่งหนึ่งของของถนน

ลูกค้าก็ดีมากลูกค้าบังให้ตลอดเลยครับ

แม้ว่าเขาจะทำร้ายร่างกายผมผมก็ไม่ได้ติดใจ
ในส่วนของอันนี้ผมก็อโหสิกรรมให้ทุกอย่าง
แต่ว่ามันมีความเสียหายในส่วนของทรัพย์สิน
ครับ แล้วก็เรื่องการรักษาพยาบาล
ผมก็อยากให้พี่เขามาดูแลผมในตรงนี้
นี่นะฮะทีมข่าวของเราก็ไปในพื้นที่คอนโดที่เกิดเหตุแล้วครับ
ว่าเอ๊ะวินนี้นี่ในคอนโดเขาจอดได้เขาตั้งวินแบบสวมเสื้อแบบเมื่อกี้ได้เหรอนะ
อย่างนี้มันต้องไปขออนุญาตจากทางสำนักงานเขตอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งทางคอนโดเขาบอกว่าคนที่อยู่ที่คอนโดนะ
บอกว่าก็กลุ่มนี้เขาก็มาจอดรอกัน
เขาก็มาตั้งวินจอดรอลูกค้ากันเป็นประจำนะครับ
ก็เลยไปถามที่วินเลยก็แล้วกันนะฮะ
เพราะว่าถ้าดูจากเสื้อของผู้ชายสองคนที่ใส่เสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูเนี่ยคลิปเนี่ยนะจะมีคนหนึ่งที่มีหมายเลขหนึ่งหก
ตรวจสอบที่วินแล้วนะครับ เขามีชื่อ อยู่ในวินจริงนะครับ
ชื่อนายสุบินเอี่ยมทอยศรีนะแต่คนที่ใส่เสื้อเลขหนึ่งหนึ่งหก ไม่มีระบุ
แสดงว่ามาวิ่งเถื่อนหรือเปล่าเพราะว่าจักรยานยนต์คันนึงเนี่ย
ก็เป็นป้ายขาวดำไม่ใช่ป้ายเหลืองดำแบบที่ต้องเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างที่ขึ้นทะเบียนนะครับ
วินนี้นะครับมีข้อมูลบอกว่าที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันสืบเนื่องมาจากอันนี้คนที่อยู่ในวินเขาอ้างนะ
แล้วก็มารับลูกค้าในจุดที่เขาตั้งวินอยู่ซึ่งน่าจะรู้อยู่แล้วว่ารับไม่ได้

ไปขุดประวัติผู้ชายสองคนตั้งข้อสังเกตว่าสองคนนี้เป็นวินเถื่อนหรือเปล่า
ที่สอนอผนโยธินเมื่อช่วงเย็นสิบหกนาฬิกานะครับ
ช่วงนั้นที่ตำรวจเนี่ยเรียกคู่กรณีสองฝ่ายมาคุยกันมาแจ้งข้อหามาเจรจากัน

นี่ฮะสอนอพหนโยธิน ตึงเครียดมากนะครับ
ฝั่งวินก็บอกว่าคนนึงเขาเถื่อน แต่อีกคนเขาไม่เถื่อน
เขาตั้งวินอยู่อย่างนี้ก็ไม่ควรจะมาลุกล้ำในเขตของเขา
เราพยายามจะคุยกับวินจักรยานยนต์สองคนที่อยู่ในคลิปนะ
ก็เจอแหละแต่เขาไม่คุยเพราะว่าคนเยอะอะไรพวกนี้ด้วย
ก็เลยถามทางประธานวินจักรยานยนต์รับจ้าง

ก็ขอร้องนะครับพูดคุยกันดีๆเหมือนกันอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ นะครับนะครับผมไม่อยากให้ให้พอเตือนกันดีๆแล้วอีกฝ่ายหนึ่งมีอารมณ์นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผมเองหรือฝ่ายแก๊ปนะครับก็ขอให้ให้ให้พูดคุยกันในทางที่ดีดีกว่านะครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทางผมก็จะไปบอกคนของผมว่าจะเข้าไปรับก็ให้ดูเจ้าที่เจ้าทางแล้วเขา
คุยกันดีกว่า อ่าต่างฝั่ง
ต่างมาให้กำลังใจกันก็ไม่มีอะไรนะฮะ
ไม่ได้มีอะไรกระทบกระทั่งอะไรเกิดขึ้นนะครับ

เขายืนยันว่าเขาจะเอาผิดวินจักรยานยนต์รับจ้างสองคน
ข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจร่างกาย
อย่างละเอียดมาประกอบสำนวนคดีก่อน

แต่ตอนนี้แจ้งข้อหาแล้วหนึ่งคนคือวินจักรยานยนต์รับจ้าง

เพราะว่าเป็นความผิดตามพรบรถยนต์
เนื่องจากนำรถส่วนบุคคลมาใช้รับส่งผู้โดยสารรถป้ายขาวไม่ได้นะครับ
ก็จะประสานกรมการขนส่งทางบกให้เปรียบเทียบปรับ
ก็ถือว่าผิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ค่ะ